คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังไงนะ
คุณตาเนี่ยอายุเก้าสิบปีหมอเคยมาบอกเลยนะ
พ่อคุณเสียชีวิตแล้วนะบอกกับลูกแบบนี้
ลูกไปเตรียมงานศพแล้วจู่ก็ฟื้นมาแล้วเป็นแบบนี้สองรอบ
แต่เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่าหลังจากที่ฟื้นมาพฤติกรรมพ่อแปลกไปเลย
คือเหมือนกับกินไม่รู้จักอิ่มขนาดเอาข้าวต้มมาให้นะ
คุณตาที่ป่วยติดเตียงเก้าสิบกว่าคือกินเร็วมากคุณผู้ชม
มีอะไรแฝงร่างหรือเปล่า หมอปลาหมอปลาฟังข่าวนี้อยู่หรือเปล่าคะ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านที่กาญจนบุรีค่ะ
เจอคุณตาที่นอนติดเตียงอยู่เนี่ยนะคะอายุเก้าสิบขยับตัวได้นิดเดียว

นี่ค่ะป้อนข้าวต้มกุ้ง
แล้วเหมือนกับคุณตาแบบกินแล้วเคี้ยวแบบเร็วมาก

ป่วยติดเตียงคือบางทีจะเคี้ยวช้าคำเล็กใช่ไหม
นี่ค่ะลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อเป็นโควิดเดือนกุมภาปีที่แล้วนะ
แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลมีนาปั๊บหายกลับมาอยู่บ้าน

ทีนี้หลังจากนั้นค่ะหลังจากที่กุมภาหกห้า
มาสี่เดือนก็ช่วงพฤษภาพ่อเสียชีวิต
หมอเนี่ยจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยืนยันกับลูกยืนยันกับตัวฉันเลย
ว่าพ่อเสียชีวิตแล้วลูกก็เตรียมไปจัดงานศพ
แต่ว่าระหว่างนั้นพ่อฟื้นขึ้นมา
ลูกหลานก็ตกใจสิว่าพ่อฟื้นขึ้นมา
แล้วพอเวลาผ่านไปอีกห้าเดือนพ่อเสียชีวิตรอบสอง
แล้วหลังจากนั้นก็ฟื้นมาอีก อืม
คือแปลกกว่าเดิมเพราะว่าพอพ่อฟื้นมา
พ่อถ่ายเป็นสีดำแล้วมีเศษเนื้อติดออกมาด้วย
หลังจากนั้นมันมีเรื่องของเรื่องของความแปลกทางร่างกาย
คือมีน้ำเหลืองออกมาตามผิวหนังวันพระวันโกนเนี่ยร่างกายจะบวม
แล้วมีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงจะขอกินอย่างเดียวเลยอะ
อันนี้คือเขาถ่ายผิวของคุณพ่อไว้ด้วยนะ
แล้วพ่อจะขอกินอย่างเดียวกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม
โวยวายตอนกลางค่ำกลางคืนพ่อบอกกับลูกแบบนี้ด้วยนะ
บอกว่านรงอะนรงอะมันอายุเจ็ดสิบแล้วบ้านมันอยู่กรุงเทพ
มันมาอยู่บ้านเราเนี่ยแหละเพราะว่าบ้านเราใหญ่มีของให้กินอิ่ม
นรงค์มันไม่อยากกลับไปอยู่บ้านหลังเดิมที่กรุงเทพแล้ว
บ้านมันเล็กไม่ค่อยได้กินอะไร
คุณผู้ชมลองลองคิดลองประติดประต่อเรื่องดู
เอ๊ะใช่ไหมนรงมาแฝงร่างพ่อไหม
พ่อถึงมีอาการกินเก่งแบบนี้ฟังลูกสาวเล่าค่ะ
พอรู้ว่าเป็นโควิดก็ด้วยที่ว่าเป็นคนแก่
ทางเจ้าที่อนามัยเขาก็เลยมาเอาไปโรงพยาบาล แล้วเขาบอกว่าเจ๊
นิ่งลงไปเฉยน้องเขาก็ยักหน้า
แล้วทุกคนก็โอเคเข้าใจรู้แล้วว่าเขาพยักหน้าคืออะไร
เหมือนแกค่อยคืนสติอะ
เริ่มหายใจแผ่วขึ้นมาแล้วเริ่มปลือตาขึ้นมา
รอบแรกปกติฟื้นมาปกติค่ะมีรอบสองที่ไม่ปกติ
พอรอบสองเริ่มฟื้นขึ้นมาจากรอบที่สอง เริ่ม เริ่มจำ

แต่อึแต่อึสีดำกลิ่นเน่ามีมานานแล้ว
ที่ว่าพี่ทำคลิปส่งหมอปลาพี่ถามอันนั้นน่ะคือนรง

แล้วพี่ถามว่าแล้วเข้ามาอยู่ในตัวพ่อได้ยังไงมาตรวจ

ทีนี้ถามหมอปลาหรือยัง
หมอปลารู้แล้วค่ะหมอปลาบอกว่ามันเป็นไปได้นะ
อาจจะมีวิญญาณมีสิ่งไม่ดีมาแฝงร่าง

แล้วดูคลิปที่ลูกสาวส่งมาให้หมอปลา
หมอปลาเชื่อเลยว่าต้องมีสัมภเวษีเข้าไปอยู่ในตัวของคุณตาแน่
หมอปลาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเย็นนี้ เจอกัน

แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อนะว่าสรุปแล้วพอหมอปลาไปถึงบ้าน
จะมีอาการอะไรไหมนะคะ ครับ